คนเคยรักกันมาถึงวันหนึ่งจะสามารถทำร้ายกันปางตายได้เชียวหรือ

ผู้หญิงคนนึงโพสต์ไว้ค่ะเป็นการเล่าเรื่องราวบอกว่า
แฟนเก่ากับสาวคนใหม่บุกมาที่ห้องของเธอ
บุกมาจะทำร้ายเธอจนปางตาย
ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเอาไปดูกันหน่อยสิ
เป็นที่พักของเธอเองเนี่ยเวลาระบุไว้ชัดเจน
วันที่เจ็ดพฤษภาคมสามทุ่มสี่สิบสี่นาที
แล้วก็มีผู้หญิงมาด้วยส่วนภาพนี้คือภาพที่

ขึ้นมาควบคุมตัวสองคนนี้
ออกไปจากอาคารที่พักแห่งนี้

เห็นไหมเนี่ยมีคลิปมีกล้องวงจรปิดที่เธอโพสต์เอาไว้นะคะ

เพื่อนคนไหนรู้จักผู้หญิงในรูปหรือในคลิปทักมาบอกทีนะคะ

ผู้หญิงในรูปคือชู้ของแฟนเก่าเรา

แล้วไม่ยอมรับบอกไม่รู้จักกัน
แต่พอวันนี้พาบุกมาถึงห้องเรา
พามาทำร้ายร่างกายเราปางตาย

คนเห็นแบบนี้เนี่ยเข้ามาให้กำลังใจกันล้นหลามเลย

สู้นะครับสู้ครับพี่

เราก็ต้องตรวจสอบในทุกแง่ทุกมุม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อขอสัมภาษณ์
เจ้าของโพสต์ก็คือผู้หญิงคนนี้เธอก็พูดคุยกับทีมข่าวของเรานะ
บอกว่า หลังจากที่ผู้หญิงผู้ชายคู่นี้พังประตูเข้ามาในห้อง
ผู้ชายที่เป็นแฟนเก่าของเธอเนี่ยเอาเท้าถีบเธอจนล้ม
แล้วก็ทำร้ายร่างกายหลายครั้งฝ่ายผู้หญิงเอามือจิกหัวแล้วก็กระชากหัว
กัดที่แขนเอาผ้าขนหนูมาอุดปากเธอเพื่อไม่ให้ส่งเสียง
จนเธอหายใจไม่ออกและเกือบหยุดหายใจไปชั่วขณะ
เธอบอกเธอต้องร้องขอชีวิตอยู่ถึงสามครั้งจนกระทั่งหาจังหวะได้
หยิบแก้วปลาเข้าไปที่กำแพงเพื่อให้คนได้ยินเสียงและมาช่วยเหลือ
หลังจากนั้นก็มียามของหอพักมาช่วยไว้แล้วทั้งคู่ก็หลบหนีไป
บอกว่าเหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจและเสียใจเป็นอย่างมาก
ไม่เคยคิดเลยว่าครั้งหนึ่งคนที่เคยรักกันจะทำกับเธอแบบนี้ได้ลงคอ
ซึ่งวันต่อมาเธอบอกว่าหญิงคนที่ทำร้ายที่มาจิกหัวกระชากหัวเธอ
แล้วเอาผ้าขนหนูยัดปากเธอเนี่ยนะส่งข้อความมาขอโทษ
บอกว่าที่ทำไปเพราะกลัวและไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โหนี่กลัวแล้วเหรอฮะอ๋อ
แต่เธอยืนยันว่ายังไงเธอก็ไม่ยอมเธอจะเอาเรื่องถึงที่สุด
เพราะนี่สำหรับเธอมันคือการพยายามฆ่า
อันนี้คือใบหน้าของผู้ชายที่เป็นแฟนเก่าเขา ใช่
บอกว่าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบานห้วยขวางแล้วนะคะ
อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องเรื่องแรกที่เราฟังมาจาก
ผู้เสียหายที่เขาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ค
เดี๋ยวต้องรอดูเชื่อว่าทีมข่าวเรากำลังไปตามตัวอยู่แหละ
ทั้งตัวผู้ชายและตัวสาวคนใหม่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นอย่างไรสาเหตุอะไรถึงทำแบบนั้น
แล้วเรื่องราวเนี่ยมันมีมุมไหนอีกบ้างที่เรายังไม่เห็น

แต่ว่าการที่ผู้ชายเข้าไปบุกทำร้ายอดีตแฟนตัวเองที่เป็นผู้หญิง
ถีบเขาไปทำร้ายเขามันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
คือทำร้ายร่างกายกันจะเพศไหนมันก็ไม่ควรเกิดขึ้นนะคะ